คุณผู้ชมไปดูหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาด
เขาขับมอเตอร์ไซค์มาดีตามเส้นทางเนี่ย
ปรากฏว่าเธอเดินผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเนี่ย

สาเหตุเกิดมาจากอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง

เพราะว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความกับตำรวจสิบเอ็ดวันแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ต้องการที่จะโพสต์เตือนภัยสังคม
เอาไปดูเหตุการณ์ต้นเรื่องเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เธอโดนกระทำนี่ไง
ผู้ชายผู้ชายคนนี้ใช้มีดฟันไปที่แขนของเธอ
เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้น
ชี้จุดพิกัดคือบริเวณตีนสะพานสังฮี
ตรงจุดกับรถพอฟันแบบนี้แล้ว
ผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุก็อันตฐานหายไปเลยค่ะ
ผู้หญิงเขาก็ใจสู้นะพยายามที่จะขับตามไป
ขับตามไปค่ะแต่ว่า
เนี่ยยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่นำมาโพสต์
แล้วก็นำมาเล่าให้คุณผู้ชมเป็นการเตือนภัยด้วยเนี่ยนะคะ
คลิปนี้เชื่อว่าหลายคนเห็นแล้วล่ะในโลกออนไลน์
เพราะว่าเป็นรุ่นน้องของผู้เสียหายเขาไปร้องเรียน

ตำรวจช่วยไม่ได้ อันนี้เนี่ยไม่มีความคืบหน้า
ทีนี้เนี่ยผู้เสียหายคนในสังคมเขาจะ

มาขอความยุติธรรมจากสื่อออนไลน์นี่แหละค่ะ
ไปร้องเรียนกับเพจแหม่มโพดำ
เพราะเขากลัวว่าเรื่องจะเงียบหายไป
เพราะว่าเหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
จนกระทั่งจนถึงวันนี้คือสิบมิถุนายน
ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
อีกอย่างเขาบอกว่าอยากโพสต์เตือนภัยสังคม
ให้เห็นว่าเนี่ยคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แค่ไม่พอใจกันบนท้องถนน
ก็คว้ามีดมาฟันผู้หญิงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ

ทีมข่าวของเราไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปค่ะ
ก็สอบถามไปที่คนที่เขาได้รับความเสียหาย
แต่เธอบอกว่าไม่ขอเปิดเผยตัวตนนะ

ว่าเดี๋ยวอาจจะได้รับอันตรายหรือว่าไม่ปลอดภัย

ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดเวลา

เธอเดี๋ยวนะก่อนที่จะเปิดเผยเนี่ยนี่นี่
เธอชี้รอยแผลที่เธอถูกฟันเนี่ยนะคะ
จริงแล้วหมอบอกว่าต้องเย็บเจ็ดเข็ม

เพราะว่ากลัวกลัวเรื่องของความเจ็บปวด

นี่คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบเจ็ดปี

ของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา

จะไปขายของที่ตลาดตามปกตินี่แหละค่ะ
ขี่อยู่เลนซ้ายไปตามถนนราชวิถี
พอถึงบริเวณแยกอูทองใน
ชายคู่กรณีที่ไปเอามีดฟันเธอแบบนี้เนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันอยู่เลนขวา

เพื่อหลบรถยนต์ที่กำลังจะเลี้ยวขวา
แต่มาเบียดเธอจนเธอตกใจ
ตกใจแล้วก็อุทานคำสั้นเพียงคำเดียว
ว่าเฮ้ยไม่ได้ด่าทออะไรเลยนะ

แต่ชายคนนี้กลับต่อว่าแล้วก็ขี่ต่อว่าแบบนี้เนี่ย
ประกบรถของเธอไปตลอดเส้นทาง
ระยะทางก็สักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะ
คือขี่ ไปแบบ ขี่ด่ากันไปแบบ พยายาม นะ
ดาแบบนี้ขี่ดากไปแบบนี้นะคะ
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุจุดนี้ค่ะ
เป็นบริเวณทางขึ้นสะพานสังฮี

ซึ่งกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้หญิงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ที่ โดนฟันแขนคนนี้หน่อยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เราขี่มาเลนซ้ายปกติ

มันเป็นเลนเลี้ยวรถเลี้ยวขวากับเลนซ้ายที่เลนตรงไป

แต่เขาหักหลบรถเพื่อที่จะตรงไปหักลบที่หักหลบรถที่กำลังจะเลี้ยวขวา
จังหวะเราเห็นเชิงสะพานมีผู้ชายจอดมอเตอร์ไซส์อยู่พอดี
เราก็เลยชิดซ้ายเข้าเชิงสะพานทางลอดกลับใต้สะพานสังเฮีย
เราจอดหลังมอเตอร์ไซคันนั้นตามคลิปเลยที่มีอยู่
แต่จังหวะมอเตอร์ไซคันนั้นเขาดันขี่สตาร์ทออกพอดี
มันก็จอดคือมันก็จอดเบรกเบรกตามประกบเรามาเลย
มันก็ลงมาถามเราว่ามึงเจ๋งนะเหรอหรือมึงเก่งนะเหรออะไรประมาณเนี้ย
เราก็ถามมึงเป็นอะไรของมึงนั่นแหละมันก็ฟันเลย
มันฟันเราที่แบบที่แขนอะ

คือมันเป็นมีดพับไม่ใช่คัตเตอร์นะมันเป็นมีดพับ

ใช่มันเป็นมีดพกแต่คือตอนที่เราหันไปเรายังคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
เราหันไปเห็นมันคือมันเดินถือมีดลงมาแล้วอะ
แสดงว่ามันเตรียมมีดไว้ตั้งแต่มันรอเราแล้ว
เพราะมันไม่ได้เปิดเบาะเอามีดนะคือมีดอยู่กับตัวอยู่แล้วอะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ที่ตกเป็นเหยื่อ
เธอบอกว่าเธอจำรุ่นแล้วก็ทะเบียนรถได้เป็นอย่างดี
ก็น่าจะจำได้นะตามมาด่าทอประมาณหนึ่งกิโลเมตรแบบนี้
มีรุ่นน้องเธอหลายคนก็พยายามที่จะช่วยติดตามจากทะเบียนรถ
โดยมีรุ่นน้องที่เป็นตำรวจแต่ว่าอยู่คนละสอนอท้องที่ที่เกิดเหตุ
ช่วยกันสืบหาจากเฟซบุ๊กเอาภาพคนที่ใกล้ชิดเจ้าของรถมาให้ดู
จนกระทั่งพบว่าคนที่ก่อเหตุก็คือน้องชายเจ้าของรถ
ที่สำคัญคุณผู้ชมโลกมันกลมค่ะ
เพราะว่าตำรวจที่รู้จักกับผู้เสียหายบอกว่า
ก็เคยจับกลุ่มคนร้ายรายนี้มาแล้วก็คือผู้ชายคนนี้
ลูกศรสีแดงชี้ในข้อหายาเสพติด
ผู้สื่อข่าวยังไม่จบคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
โทรไปสอบถามความคืบหน้าของคดี
จากร้อยตำรวจเอกสมบัติยอดทองพนักงานสอบสวนสนสามเศษ
ก็คือเป็นเจ้าของพื้นที่ในที่เกิดเหตุ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังเรียกผู้เสียหาย
ให้มาชี้ภาพคนร้ายที่ก่อเหตุ
เพื่อจะออกหมายเรียกต่อไป
ขอบคุณนะคะที่ตำรวจช่วยทำหน้าที่อันนี้ไม่แน่ใจว่า
ด้วยสำนึกหรือถูกกระแสสังคมกดดัน